คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเลิกราแต่ไม่เลิกรัก
ถ้าเกิดคนที่รักกันจริงจะไม่ทำแบบนี้
ผู้หญิงคนนึงเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงพอกลับมา
แฟนเก่าตามมารออยู่ที่คอนโดค่ะมีการฉุดกระชาก
แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะภาพโอ้โหเนี่ยจังหวะเนี้ย
คือแฟนเนี่ยทำร้ายฝ่ายหญิงดูสิคะ
คือเตะตกจากบันไดกระชากตกจากบันไดเป็นแผลที่จมูกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราเห็นนะว่าผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายน่ะถูกฝ่ายที่เป็นแฟนเก่าเนี่ย
กระชากจนร่วงลงมาจากบันไดแล้วตามลงมาเมื่อกี้คือตามมาต่อย
เลือดตกยางออกนะคะมีแผลถลอกมีรอยช้ำตามเนื้อตามตัว
ยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งให้ดู
อีกคลิปนึงเนี่ยเป็นหลักฐานอันนี้อันนี้
ตอนที่นี่แฟนเก่าบุกเข้ามาในคอนโดแล้วค่ะนี่เห็นไหม
พอเข้ามาก็ใช้รองเท้าขวางประตูเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปก่อเหตุ
คือไม่ให้ประตูมันปิดมันอาจจะต้องใช้การ์ด
มันอาจจะต้องใช้สแกนเข้าออกหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
คือขึ้นไปก่อเหตุพอหนีลงมาปั๊บเนี่ย
รองเท้าที่ขวางประตูไว้เนี่ยก็ก็
จะได้ออกไปได้โดยที่ไม่ต้องใช้คีย์การ์ด
ในการแตะเข้าออก ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายอะค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดที่คอนโดแถวพัทยาชนบุรีนี่แหละ
ตัวเธอผู้เสียหายเนี่ยนะกลับจากเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
ก็กลับมาตอนเช้าวันจันทร์นะคะปรากฏว่าแฟนเก่าเนี่ย
ดักรออยู่หน้าคอนโดเธอก็พยายามหนีนะ
จะเดินหนีขึ้นห้องพักแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
แฟนเก่าตามมาฉุดกระชากลากอย่างที่เห็นในคลิป
ตบมาต่อยโอ้โหจนดั้งหักเลือดอาบเลยนะคะ
แล้วแฟนเก่าก็หลบหนีไปเธอไม่เข้าใจเลยว่า
ทำไมต้องมาทำร้ายกันแบบนี้เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย
ก็มีรักใหม่แล้วหมายถึงฝั่งแฟนเก่าเนี่ย
จริงเขาก็ไปมีรักใหม่แล้วฝ่ายผู้เสียหายบอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าตอนที่คบกันกับ แฟนคนนี้ก็ถูกทำร้ายร่างกายบ่อย
ทนไม่ไหวไงปมของการทำร้ายร่างกายเนี่ย
เธอก็เลยตัดสินใจเลิกรากันซะเลย
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยฝั่งผู้เสียหายจะไปแจ้งความ
จะดำเนินคดีกับแฟนเก่าคนนี้เพราะว่ากลัว
ไม่รู้ว่าเขาจะมาดักรอที่คอนโดแล้วก็มาทำร้ายร่างกายอีกหรือเปล่านะคะ
ดูสภาพเธอสิโอ้โหใบหน้านี่น่วมเลยนะดั้งหักเนี่ยค่ะ